ร้องได้ให้ล้าน

คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ค่อยมาตามรักตามส่ง
ถ้าหากเมียเขาตกลง
บางทีฉันอาจโอเค

ต้องถูกอย่างเดียวนะครับ

ใช้คำว่าสู้ยิบตาได้ไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่าทำมาไม่รู้กี่อย่างค่ะ

ทุกนาทีในชีวิตนี่สู้เหลือเกินไหมคะพี่นุ้ย

ผลมันจะออกมาสวยงาม

เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงเพลงนี้แล้วนะครับ

คุณนุ้ยนะครับร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ

ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณหนุ้ย

ก็ดีใจมากมายค่ะ เงินทุกบาทอะค่ะ ทุกบาททุกสตางค์อะไรมีค่าหมด
สอนลูกตลอดว่าเบ้นเงินหนึ่งบาทสองบาทสามบาทนะลูก
อย่าไปคิดว่าไม่มีค่า ครับ พี่นุ้ยรู้ไหมรายการของเรานะ
ทุกครั้งเลยที่คุณป่าประกาศว่าร้องได้หรือว่าร้องผิดเนี่ย
ไม่อยากให้มีคำว่าร้องผิดเกิดขึ้นเลยเพราะว่าทางไทยรัฐเขาอยากแจกจริง
พยุงสังคมจริงมาแล้วอยากให้ฝึกร้องกันมาให้ได้
แล้วเอาเงินกลับไปเพื่อปลดแอบความทุกข์ของตัวเองให้ได้มากจริง
คือสิ่งที่เราต้องการจริงจริงเนี่ยคนอย่างพี่นุ้ยนี่แหละ
รายการของเราต้องการ พร้อมจะสู้พร้อมจะลุยและฝึกมานี่แหละ
นี่คือสิ่งที่ต้องการทีนี้ต้องถามสามีภรรยาเป็นคนยังไงคุณสามี
เขาก็จะเฮียบกับลูกอย่างเดียวนะครับ
แต่กับผมก็ปกติครับ แล้วเขาจะเป็นคน
จะเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับในในสายเลือดเขาอยู่แล้ว ค่ะ
ก็เวลาเขาทำอะไรเขาก็จะมีการทำเพลงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับ

สิบปีแล้วค่ะ สิบปี ต้องถามเลยถามทางฝั่งนี้ก่อน
คนโตน้องเพชรน้องเพชรมาเจอแม่นุ้ยตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตัวเพชรเอง ประมาณปหนึ่งปสองครับ
แม่นุ้ยเป็นคนยังไงบ้าง ก็ดีครับสอนตลอด สอนทุกคนให้เป็นคนดี
รักแม่นุ้ยไหม สิบปีนะลูก รักมากครับ
แม่นุ้ยดูแลเพชรดีไหม ดุไหม ดีครับ ก็มีบ้างครับ
เคยโดนตีไหม ไม่เคยแล้วเพชรดื้อไหมครับ ไม่ไม่ไม่เคย
ก็มีบ้างครับ ก็มีบ้างตามประสาเนาะ ลองลงมาก็คือ
น้องแพลว น้องแพลวเอาแต่เบ้นเบ้นก็คือเป็นโตสุด
อันนี้ทางตรงเลยของคุณแม่ ในสายตาของเบ้นคุณแม่เป็นคนยังไง? ใช่ค่ะ
แม่เป็นคนดีค่ะสอนให้หนูเป็นคนดี สอนทุกอย่างค่ะแม่เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างของหนูค่ะ
ต่อมาน้องแพลว ใช่ไหมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนั้นมากี่ขวบ ตอนนั้น สองขวบ สองขวบอะ สองขวบ ยังเล็ก
อยู่เลยอะสองขวบแล้วพลอยพลอยนั่นตอนอายุ กันปีหนึ่ง
ค่ะ ก็มีทะเลาะมีเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างเด็ก ตามภาษา

เอาล่ะวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะ
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าแม่ใครลูกใคร

ต่อไปนี้จะให้แม่แข่งเพลงที่๓
เกือบครึ่งทางและตัวช่วยยังเหลืออยู่ครบ
ก็ภาวนาให้เพลงที่จะเปิดต่อไปนี้

ที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับมาเลยครับ
เพลงที่สามนี่ดนตรีเก่าพอสมควรเลยค่ะพี่หนุ้ย รู้จักเพลงนี้ไหมคะ

มีความคล่องในเพลงนี้มากน้อยเท่าไหร่คะกี่เปอร์เซ็นต์
สัก หกสิบแล้วกัน

แสดงว่าตั้งแต่เพลงแรกจนมาถึงเพลงที่สามเพลงนี้หินสุด

ยากสุดสำหรับคุณนุ้ยก็คือเรียนให้คุณนุ้ยทราบนะครับ
ถ้าหยุดตอนนี้ สองหมื่น บาท ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ได้สี่
หรือถ้าเกิดร้องผิดไม่ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้นะครับสองหมื่นเหลือหมื่นเดียว
หยุดการแข่งขันตอนนี้ก็ต้องคิดให้ดีนะครับ
ตัดสินใจให้ดีครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณนุ้ยจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้ค่ะ
เสียงคำว่าสู้ยังหนักแน่นร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ
เหลือทั้งหมดสามแผ่นป้ายครบถ้วนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้นะครับ
สถานการณ์นี้ ตัวช่วยอะไรถึงจะเพียงพอสำหรับคุณนุ้ยคะ ที่อยากได้

อยากให้ได้ออกมาปึ้งได้ฟังเพลงต้นฉบับจะได้ถนอมตัวช่วยเอาไว้ ในเพลงที่ห้า หก
ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก แผ่นไหนครับ

ทำไมถึงเป็นหมายเลขสามทั้งที่บ้านอยู่ตั้งหลาย

มันเป็นเลขประจำตัวผมครับผม

ก็ขอให้ได้ไปในทางที่ดีนะครับ

แผ่นที่สามที่คุณนุ้ยเลือกออกมานะครับ

แสดงว่า
ดวงถึง แผ่นนี้มาจริงด้วย
ตัวเลขที่ครอบครัวเลือกจริงร้อง
มาเลยท่อนไหนที่คุณนุ้ยไม่มั่นใจเอาเริ่ม
แรกเลยค่ะ ตั้งแต่หัว ร้องให้ฟังเลยครับ
ท่อนไหน ลมจูบลูบไร้ข้าวรวง จน
เม็ดข้าวร่วง ทำเอาสวง
เสียว พี่หนุ้ยไม่มั่นใจ

ดนตรีมาไม่เหมือนแล้วร้องไม่ถูกแค่
นั่นเองที่กลัวอ๋อไม่มั่นใจคือกลัวจะเข้า
ไม่ถูก ถ้างั้นเปิดมาตั้งแต่ ใช่ค่ะ

ย
ลม
จูบลูบไล้

เสียว

คนเดียว หนุ่ม

ความกังวลลงไปได้ไหมคะพี่หนุ้ย

ถ้าได้ท่อนแรกท่อนต่อไปจะได้ค่ะ

ตรงนี้สู่สถานการณ์กดดันแล้วพี่นุ้ย
อยากไปกอดครอบครัวไหมหรืออะไรไหม

ไปเชิญครับ ไปค่ะไป

เบ้นเพชรแพลวพลอยแตงโม
พอพี่เป๊กนับหนึ่ง สอง สามให้พูดคำว่า

แม่นุ้ยสู้สู้ เย้ ครับ

พวกเราก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนุ้ยคุณผู้ชมทางบ้านด้วย

มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท

ลม

นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียว
หนุ่มในเมืองมาเกี่ยว
แล้วขอจูบที
จูบเราแล้วก็ลา
บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี
คอยนับวันนั้นจวบวันนี้
หนุ่มในเมืองเงียบทีไม่มีแม้ เงา
มองข้าวใบเรียว
ลมไล่จูบกราวเกลียว
เสียวตรงแก้มซ้ายเรา
เขาเอียงหน้าแอบ
แนบตรงแก้มเบา
กระซิบน้ำเสียงกระเซา
ว่ารักเราเท่าฟ้า
มองเจ้านกเขาคู่กัน
เพราะรักกันลั่น ไม่ห่างกันเลยนะ
แฟนของเราสิไม่มา
หลอกให้รอคอยเธอ
จูบแล้วละอาไปเลย